มาดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องของลุงตุ้มนะคะเรายังตามให้ต่อค่ะเพราะว่าคุณผู้ชมยังส่งข้อความมาถามถึงลุงตุ้มกันอยู่
ลุงตุ้มที่ป่วยเป็นโรคเท้าแสนปมนะคะลุงตุ้มอายุหกสิบเจ็ดแล้ว
เมื่อวานเนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปหาลุงตุ้มที่บ้านมาอีกรอบหนึ่งคือปัญหาเริ่มต้นของลุงตุ้มก็คือลงทะเบียนเราชนะ ครับ
แล้วสแกนใบหน้าไม่ได้ เพราะว่าลุงตุ้มใบหน้าผิดรูปเนื่องจากเป็นโรคเท้าแสนปมอะนะคะ ใช่ฮะ
หูก็ไม่ค่อยได้ยินตาก็มองไม่ค่อยเห็นพูดได้บ้างนิดหน่อยแต่ว่าคนไทยใจดีช่วยเหลือลุงตุ้มไปเยอะ
เราก็ให้เลขบัญชีธนาคารในการช่วยเหลือลุงตุ้มคุณบินบรรลือฤทธิ์ลงพื้นที่ไปก็ช่วยเหลือคุณเขมิกาพรหมพันใจนักข่าวของเราก็นำเงินของทางไทยรัฐทีวีที่เป็นสื่อกลางไปมอบให้ด้วย
แต่ปัญหาตั้งต้นเรื่องของการสแกนใบหน้าไม่ได้เนี่ยในโครงการเราชนะเนี่ยมันยังไง
จะแก้ปัญหาให้ลุงตุ้มได้ไหมหรือลุงตุ้มจะต้องปล่อยผ่านไปเลยก็ไม่ต้องรับเงินตามมาตรการนี้แล้วหรือจะต้องยังไง
วันนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยค่ะไปหาลุงตุ้มที่บ้านนะคะ
นายนิมิตรอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะลุงตุ้มเนี่ยป่วยเป็นโรคเท้าแสนปมนี้เจ้าหน้าที่ไป
ครับเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกแบบนี้เดี๋ยวจะช่วยแก้ปัญหาให้อืม
เบื้องต้นอันดับแรกลุงตุ้มต้องกดยกเลิกสิทธิ์เดิมก่อน ยกเลิกสิทธิ์เดิมก่อน
เราขึ้นเลขบัญชีลุงตุ้มไว้ให้ด้วยนะคะควบคู่กันไป ต้องยกเลิกสิทธิ์เดิมก่อน ครับ
เพราะว่าลุงตุ้มลงทะเบียนตอนแรกเลยเนี่ยเป็นการลงทะเบียนแบบผู้ที่มีสมาร์ทโฟนใช้
แล้วก็ต้องสแกนหน้าผ่านแอปเป่าตังค์
ลุงตุ้มใช้โทรศัพท์มือถือของหลาน ในการสมัครสิทธิ์ครับ
อันดับแรกยกเลิกสิทธิ์เดิมไปนะคะทีนี้พอยกเลิกสิทธิ์เดิมไปเรียบร้อย
เสียบเข้าเครื่องค่ะแล้วก็กรอกข้อมูล
ต้อค่ะน้องสาวของลุงตุ้มคอยช่วยเหลือนะคะเมื่อวานนี้เราก็ได้คุยกับป้าต้อไป ครับ
หลังจากนั้นก็จะต้องสแกนหน้าลุงตุ้มอีกครั้งนึง

ไงก็ต้องสแกนอยู่ดีเดี๋ยวไปดูช่วงจังหวะในการพยายามช่วยเหลือลุงตุ้มในเรื่องของการใช้โครงการเราชนะ

สแกนไม่ได้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่พยายามสแกนใบหน้าลุงตุ้มนะคะ

ช่วยนะคะใช้ไฟจากโทรศัพท์มือถือส่องไปจะได้เห็นหน้าลุงตุ้มชัดจะได้สแกนผ่านเพราะจำได้ไหมคะ
ก่อนหน้านี้มีกรณีผู้สูงวัยแล้วสแกนใบหน้าไม่ผ่านจะต้องทาแป้งแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่า
แสงไฟมันอาจจะไม่พอต้องแบบขาวๆหน่อยสว่างหน่อยเนี่ยเราก็พยายามส่องไฟช่วยไม่ผ่านรอบแรกอะไม่ได้ทีนี้ไม่เป็นไรลองใหม่รอบสอง รอบสองก็ยังสแกนใบหน้าลุงตุ้มไม่ได้ค่ะ อื
รอบสามก็ไม่ได้อีกคุณผู้ชมทีนี้ยังไงดีอะคะเจ้าหน้าที่กรุงไทยน้องสาวของลุงตุ้ม
หันซ้ายทีขวาทีประคองตัวลุงแต่ก็ยังสแกนไม่ได้เนี่ยค่ะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น

ทีนี้เอาใหม่เปลี่ยนวิธี
ลงทะเบียนใหม่ในเว็บเราชนะ
และกดไปที่ปุ่มลงทะเบียนกลุ่มพิเศษ
ซึ่งเป็นปุ่มลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ
กลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
รวมถึงกลุ่มพิเศษที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงต้องการความช่วยเหลือ
อย่างผู้สูงอายุผู้พิการผู้ทุพลภาพ
ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนเองได้
หรือไม่สามารถเดินทางไปใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ที่ได้รับผ่านแอปเป่าตังค์ได้

เจ้าหน้าที่ช่วยกรอกข้อมูลให้ใหม่หมดเลยนะคะ

กำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบ

ต้องรอไปจนถึงสิบห้ามีนาคม
ต้องรอตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะได้หรือไม่เนี่ยข้อความที่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะการลงทะเบียนรูปแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะ
ถ้าได้รับสิทธิ์ก็จะใช้บัตรประชาชนซื้อสินค้า
หรือใช้บริการแทนแอปเป่าตังค์นะคะ

ถูกต้องค่ะก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่เดี๋ยวรอดูนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าจะได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่
ต้อค่ะน้องสาวของลุงตุ้มก็บอกว่าวันนี้ดีใจมากนะคะ
ที่ทางธนาคารกรุงไทยเข้ามาดูแล
เพราะอย่างน้อยก็จะได้รู้ปัญหาแล้วก็ได้รับการแก้ไข
คือเมื่อวานนี้เราสองคนได้คุยกับป้าต้อ
ต้อถึงขั้นที่บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องใช้โครงการเราชนะก็ได้
เพราะว่าคนอื่นที่เดือดร้อนลำบากก็ยังมีอีกหลายคน
ให้คนอื่นใช้โครงการนี้ก็แล้วกัน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้รับเงินช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนเยอะมาก

มากเดี๋ยวรอดูว่าได้รับการตอบรับยังไงบ้างว่าผลเป็นยังไงบ้าง
ไปก็โอนมาให้ลุงตุ้มไม่ได้ใช่ไหมฮะส่วนเรื่องเงินบริจาคเนี่ยป้าต้อยังไม่ได้เอาสมุดไปอัพนะครับ ท่านผู้ชม ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ยังไงค่ะ